มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ท่านบรรยายทำเรื่องต่างนานาอะไรประมาณนี้
ระหว่างที่นั่งเนี่ยเห็นพระองค์พระแม่อยู่ตรงข้างท่านตรงนี้

ใช่ แล้วก็มีสายน้ำมาอย่างเงี้ย
เป็นสีทอง ไหลมาถึงแม่
คุณเห็นเลยเหรออาจจะเป็นเพราะตาคุณเริ่มมีปัญหาหรือเปล่า

ตรงพระแม่กวนอิ่มที่ท่านเทน้ำลงมา

คุณบอกว่าคุณเห็นน้ำที่ไหล
จากใจกันของพระแม่กวนอิมเนี่ยไหลลงมา

ซึ่งเราก็นั่งนั่งมองแล้วก็ ทำอย่างนี้

ที่นั่นไม่ให้นั่งสมาธิท่านกลัวหลับ
แต่ก่อนที่พี่จะเข้าไปพี่อธิษฐานอยู่ในใจแล้วไง

ข้าพเจ้ามาถือปฏิบัติธรรมในครั้งนี้
ข้าพเจ้าขอพระแม่กวนอิมได้โปรดเมตตาสงสารข้าพเจ้าด้วย

โปรดเมตตามารดาข้าพเจ้านางสำลีวงมงคล
ขณะนี้ตาข้างซ้ายของมารดาข้าพเจ้า

ข้าพเจ้าขอแลกตาข้างซ้ายของข้าพเจ้า
เพื่อมอบให้มันดาข้าพเจ้า
ให้บรรดาได้เห็นอีกสักครั้ง
แล้วข้าพเจ้าขอตาบอดแทนมารดา
เห็นบอกระหว่างตั้งจิตปุ๊บเหมือนกับมี

รูปหัวไหล่ข้างนี้ แผ่ว

ลูกจะได้สมความปรารถนา

ได้ยินเสียงผู้หญิงเสียงเล็กน่ารักน่ารัก

หลังจากนั้นเป็นยังไงครับ กลับมา

คุณปิ๊กคุณอยู่กับเขาตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาไปสำนักส่งที่นี่ค่ะ

เรื่องเหล่านี้เขาได้เล่าให้คุณฟังบ้างไหมคะ

ป้าแกมีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องยายตามองไม่ค่อยเห็นนะคะ

เธอได้เห็นเป็นสายน้ำสีทองไหลออกมา

หลังจากนั้นได้มีการเล่าให้ฟังอยู่ค่ะ
หลังจากนั้นหลังจากที่กลับมา

ไงต่อครับ ก็จบเดือนนั้นปุ๊บเสร็จแล้วก็เอ่ออีกเดือนหนึ่งเดือนที่สามไป ที่สามไปพระอาจารย์ก็ถามเป็นไงยายไม่ไม่ไม่มาตอนเช้าโทรหาแม่
โทรหาแม่เมื่อเช้านี้ค่ะพระคุณเจ้า
ยายบอกว่าเดินปักปากคลองตลาด

จากที่ตอนแรกบอกเห็นเป็นเงาขาวเนี่ยนะฮะ

ก็กลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อีกเดือนก็ไปอีกเจ้าปิ๊กก็ช่วงนั้นไปเป็นโดมิโน่เลยคุณมดดำคุณคุณหนุ่ม

ท่านก็ถามว่าช่วงนั้นจะเข้าพรรษาหรือไงเนี่ย
อ้าวยายไม่มาเหรอมาคนเดียวเหรอ
ค่ะ โทรถามยายแล้วค่ะ

ยายบอกว่าไปทอดกระถิ่นกับ

แล้วก็เมื่อเช้าก็ทำบุญไปหมื่นหนึ่ง

แม่ดีขึ้นไปทำบุญหนองคาย

หมอก็จะบอกว่าเลือดคุณออกนะ

พอหลังจากนั้นก็กลับมากลับมาพระอาจารย์ก็ขำว่ายาย

กลับมากลับมาถึงบ้านก็นอน

เอ๊ะหรือยังไงหรือไงก็ก็ทำเอาหมุนเดินทำเนี้ย
มือปิดปิดข้างนี้ ทำไมไม่เห็นปิดข้างนี้เอ๊ะข้างนี้ก็เห็น

ฮะ ตาซ้ายมองไม่เห็นไปแล้ว

เป็นไปตามที่พี่ได้ไปตั้งจิตเอาไว้ขอให้แม่ตาดีแลกกับตาซ้ายของเรา
แล้วตอนนั้นถามแม่คุยกับแม่แม่เป็นไง ก็ดีหมอไปหาหมอหมอไม่ฉีดยาแล้ว
หมอให้ ยาหยอดน้ำตาเทียมมาเฉยหมอบอกดีขึ้น ตามคำอธิษฐานเป๊ะคุณหนุ่ม
แต่ว่าโชคชะตามันไม่ได้ฆ่าเราจนตลอดชีวิตนะ
ทำไมฮะมันมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตพี่
วันที่สี่ตามองเห็น
ที่พี่บอกสุดทรงทรงสุดทรงทรง
กลับจากวัดนั่นกลับจากที่สุวรรณรีกันนั่นคือมองไม่เห็นเลย

วันที่ห้าไปหาหมอ หมอว่าแปลกมากเลือดตาคุณหยุดไหล
ไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วคุณมาหาหมอทำไม
จากที่ดับไปแล้วเนี่ยนะกี่วันดับไปกี่วัน

โอเคณตอนนี้คุณแม่ดวงตาเป็นยังไงฮะ

ขึ้นแปดสิบสองขึ้นเครื่องบินไปคนเดียว

ณวันหนึ่งเราก็ ขึ้นไป ขอบคุณ สิ่งที่เราขอไว้
ขอบคุณที่ทำให้แม่ดีขึ้น
ขอบคุณทำให้เราที่ไม่ตาเราเป็นอย่างนี้

อยากให้คุณปุ้ยได้ฝากข้อคิดแล้วก็เรื่องราวความกระตันอยู่
เกี่ยวความรักของแม่ลูกหน่อยฮะ
ชีวิต ผู้มีให้กำเนิดเราอะแม่เราหรือพ่อเราเนี่ย

ณปัจจุบันและณตอนที่พวกคุณหรือตัวทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย

ทุกอย่างทำอะไรทำให้ท่านมีความสุข
ทำให้ท่านไปเถอะคุณไม่เสียหลาย

ชาติเนี่ยมันจะกลับมาหาคุณเอง

มันก็กลับมาหาพี่จริงหลายเรื่อง
มันกลับมาโดยที่ถ้าทุกคนรู้แล้วก็อาจจะเออ
คุณงมงายไม่ได้แบบพี่บอกหลวงพี่ไม่ได้งมงาย

มันกลับมาหาพี่เองโดยที่พี่ยังงง
คือโดยสรุปแล้วเชื่อว่าการที่คุณแม่ตาหายคุณตาหาย
น่าจะเกิดจากหนึ่งแรงอธิษฐาน
การนั่งวิปัสนากับพระอาจารย์
และสามคือองค์เจ้าแม่กวนอิ่มที่ประธานพรให้

เขาบอกพระในบ้านเราเคยกราบไหว้กันบ้างไหม

ก็ต้องขอเจริญพรท่านผู้ชมรายการทุกๆท่าน
ก็บอกว่า คนที่ มีความกตัญญู
ประตูจะเปิดคนที่ขาดความกตัญญู

ลองหลับตาแล้วก็นึกภาพดูสิ
ในขณะที่เรา ก้าวเท้าออกมาจากประตูบ้าน
บางคนก็ไปเรียนหนังสือบางคนไปทำงาน

เราจะสังเกตได้ว่ามีสายตาคู่หนึ่ง
ได้เฝ้าคอยมองดูเราด้วยความรักและความห่วงใย
ฉะนั้นขอให้เราทุกคนทุกท่าน
รักคุณแม่ทุกๆวัน
อย่าให้ความรักคุณแม่เฉพาะวันที่ สิบสอง สิงหาเท่านั้น
เพราะคุณพ่อคุณแม่รักเราทุกๆวัน
อาจจะมีบางคน นะที่ที่เคยนะ
อาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ต้องเสียน้ำตา

คนเราผิดพลาดกันได้ขาดสติกันได้

ไม่ให้คุณพ่อคุณแม่เสียน้ำตาเสียใจอีกตลอดไป

ขอขมากราบที่ตักท่านที่เท้าท่าน
ขอขมาในความผิดพลาดว่าลูกคนเนี้ย
ต่อไป ลูกจะไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ต้องเสียใจแล้วก็เสียน้ำตาอีกต่อไป
ไม่ต้องอายนะบางคนเขินมากอายมาก
บางคนจะบอกรักพ่อรักแม่สักหน่อยเขิน

รักพ่อรักแม่บอกได้รีบบอกนะเดี๋ยวไม่มีเวลานะ
หากท่านจากโลกนี้ไปแล้วไปเคาะข้างโลงก็คงไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
ฉะนั้นรีบทำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
พ่อแม่ไม่ใช่ยาคู
ยาคูมีวันผลิตมีวันบอกวันหมดอายุ

ฉะนั้นขอให้เรารักท่านมากๆก่อนที่จะไม่มีคุณพ่อคุณแม่ให้ก่อน
จัดห้องนอนให้ท่านดีๆหนึ่งห้อง ดีกว่าโลงทองอย่างดี
น้ำดื่มในตู้เย็นๆสักหนึ่งแก้วก็สามารถต่ออายุท่านได้เป็นปีๆ
อย่านำไปให้ตอนที่ท่านเสียชีวิตแล้ว มันคงไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
เรื่องของพี่ปุ้ยยังไม่หมดเท่านี้
อีกหนึ่งในความเชื่อที่คุณเชื่อว่าที่คุณมีเงินมาเลี้ยงพ่อแม่
เพราะว่ามีความศรัทธาแล้วก็บูชาต่อองค์พระพิคเนต
ใช่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามูกันต่อฮะ